นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดของเราจ้า
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองจ้ะ
ไปดูราคาอาหารทะเลวันนี้กันค่ะนี่เลยปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะหมึกกล้วยแห้งเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงวันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ